น้องโทรมาเล่าให้ฟังว่าหนูโดน คนชื่อน้ำข่มขืนสามเดือน คือวันเว้นวันภายในสามเดือนแล้วต่อมาก็เป็นเบนซ์คือข่มขืนในห้อง แล้วต่อมาเป็นหมอนนี่คือล่อลวงน้องออกไปข่มขืนที่รถแล้วก็มา
คนชื่อเน่งก็ในห้องเหมือนกัน
แล้วก็คนที่ก่อเหตุมากสุดคือคนที่น้องเรียกว่าพ่อที่เป็นพ่อบุญธรรม
ถ้าตามที่น้องบอกคือวันเว้นวัน
เชิงว่าเป็นคดีเดียวกันนะคะคือเป็นเป็นคดีที่เหยื่อเนี่ยถูกกระทำในลักษณะเดียวกัน
คือถูก ถูกข่มขืนนะคะแล้วก็เหตุเนี่ยเกิด
จริงแล้วเหตุส่วนใหญ่ที่น้องโดนกระทำเนี่ยจริงอยู่ที่หัดใหญ่สงขลา
บ้านน้องอยู่กุยบุรีประจวบนะคะแต่ว่าไปเกิดเหตุที่บ้านของคนที่เด็กเนี่ย
เรียกว่าพ่อแม่บุญธรรมคือก็เลี้ยงกันมากันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
อันนั้นเป็นส่วนใหญ่ที่เกิดแต่ทีนี้ความคืบหน้าของคดีนี้
ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวนี้คดีนี้มาคืบหน้ากรณีที่น้องมาถูกกระทำที่กรุงเทพ
ในพื้นที่สอนอประเวศหลังจากที่น้องย้ายมาจากพัทยา
มาวันแรกเลยค่ะแล้วก็เกิดเหตุนะคะ
ทีนี้ที่คืบหน้าคือว่าทางสนประเวทได้ดำเนินการ
จนกระทั่งจับตัวคนที่เดิมในข่าวเรียกกันว่าเสียตั้ม
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทไม่ได้เป็นเจ้าของงานใหญ่นะคะ
ก็คือคนที่ชื่อตั้มนี่แหละที่ถูกจับแล้วเรียบร้อยนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เท่ากับว่าเหตุที่เกิดที่ประเวทเนี่ยเร็วกว่า
ในขณะที่พอไปพูดถึงเหตุที่เกิดก่อนแล้วเนี่ยนะคะก็คือเกิดที่หาดใหญ่เนี่ย
ณตอนนี้คือไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความสพหรือว่าตำรวจสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่แล้วนะคะ
เพราะว่าตำรวจที่เข้ามาดำเนินการคือกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ปคมที่เราเรียกกัน
ปคมเข้ามาดูตรงนี้เลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยพ
ปคมเข้ามาแล้วข่าวที่ออกมาคือก็มีการออกหมายจับบางคน
คนที่ถูกกล่าวหามีสี่คนนะคะที่หาดใหญ่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องนี้
เพราะว่าไปเน้นที่ประเวศมากกว่า ในส่วนของหาดใหญ่เนี่ยมีเท่าที่เป็นข่าวเนี่ย
คือออกหมายจับแล้วหนึ่งคน คนที่ถูกกล่าวหาอีกเนี่ยมีอีกสามคน
คนที่ว่านี้เนี่ยนะคะก็คือรู้จักกันหมดแล้วก็อยู่ในแวดล้อมชีวิตของเด็กนี้หมดเลยนะคะ
วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าจนถึงตอนนี้เท่าที่ข่าวออกมา
คือว่าคนที่ถูกออกหมายจับก็ยังไม่สามารถจับตัวได้ที่เรียกว่าพ่อบุญธรรมที่ว่านะคะ
ในขณะที่อีกสามคนไม่แน่ใจว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วแต่ว่า ตอนแรกข่าวที่มันออกมาเนี่ยนะคะ
ก็มีออกมาปฏิเสธผ่านสื่อแต่ว่าสุดท้ายแล้วหลังจากที่พอเป็นข่าวแล้ว
แล้วหลังจากที่ออกรายการกลับจากกรุงเทพไปแล้วเนี่ยนะคะก็ติดต่อพ่อเด็กเข้ามา
เพื่อที่จะขอว่าไม่ให้เอาเรื่องกันเดี๋ยวรายละเอียดคุยกับคุณพ่อเองนะคะ
วันนี้คุณพ่อมาเหมือนเดิมแล้วก็พี่สาวเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
เราเรียกเรียกชื่อในรายการว่าน้องบีนะคะแล้วก็ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

วันนี้ขอบคุณมากเลยก็มาจากประจวบนั่นแหละใช่ไหมคะ
ทนายรณรงค์ค่ะเรียนสรุปถูกคือว่าถ้าเอาของประเวทเนี่ย
ประเวทคืบหน้าตั้งแต่ตอนสัปดาห์นั้นแล้วใช่ไหมคะ
ก็คือจับตัวทำแผนอะไรแล้วเรียบร้อยรับสารภาพนะคะ
ในขณะที่อย่างที่บอกคือต่อให้จะบอกว่ามีพยานพร้อมจะพร้อมจะบอกว่า ไม่ได้บังคับขืนใจ

ไม่เกี่ยวพฤติกรรม อ่า เพราะว่าเด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี
เพราะฉะนั้นไม่ต้องโต้แย้งว่าขอโทษนะคะคุณพ่อขอใช้คำนี้
ไม่ต้องโต้แย้งว่าเด็กยอมเด็ก เด็กมีท่าทียั่วยวนเด็กให้ท่าอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่ข้อโต้แย้งตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นอันนี้คืบหน้ากว่า
แต่จริงแล้วของที่ต้องย้อนกลับไปก่อนที่น้องจะมาถึงประเวทแล้วถูกกระทำเนี่ย
คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่พัทยา

พี่เรียงถูกไหมคะน้องบีว่า

หัดใหญ่เสร็จไปพัทยาพัทยาเสร็จมาประเวทแล้วเกิดเหตุที่ประเวศ
หรือว่าระหว่างระหว่างสามจุดนี้น้องมีไปทำงานที่ไหนอีกไหมลูก
ไม่มีค่ะมีที่หาดใหญ่กับพัทยาแล้วก็มาประเวศ
ทีนี้ขอถามย้อนกลับไปขอลงรายละเอียดนะคะ
แต่ว่าเราลงละเอียดในแง่ของเหตุการณ์นะ
คือก่อนมาพัทยาเนี่ยย้ายจากหาดใหญ่มาเนี่ย
เขาว่าจะขอน้องแต่งงานน้องเลยหนีมาหาหนู

ทีนี้คนที่ชื่อเน่งเนี่ยเป็นใครในเรื่องนี้

มีสี่คนนะที่ถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้จากจากที่หัดใหญ่นะคะ
เหตุการณ์ที่หัดใหญ่คือหนึ่งคนที่ชื่อน่ำที่บอกว่าน้องเรียกว่าพ่อ

ก็คนสุดท้ายที่ข่มขืนน้อง
เป็นเป็นคนงานที่อยู่ในแคมป์คนงานเดียวกัน ถูกไหมใช่ค่ะ

ซึ่งคนที่ชื่อเน่งเนี่ยที่น้อง

เพราะคนที่ชื่อเน่งซึ่งเป็นคนหลังสุดที่กระทำน้องเนี่ย

โทษนะคะเขาเขาสารภาพชอบพออะไรกับน้องเหรอลูก

ก็คือเขาก็เห็นน้องมามาตั้งแต่เล็กๆเหมือนกัน ตั้งแต่เรียกว่ากำลังเรียกว่า ตั้งแต่สามขวบสี่ขวบเนี่ยหนึ่งก็เห็นมัดเห็นมาตลอดคือเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลย จนสำเริงมารับ ไปเลี้ยงอยู่ที่หาดใหญ่เขาก็เห็นกันอยู่ในวงเนี้ย คือก็เห็นกันกันอยู่แล้วแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้จักกัน
คือเห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเรียกว่าแทบจะเป็นลูกของเขาก็ยังได้เลย แล้วคนที่ชื่อเหน่งนี่คุ้นเคยกับตัวตัวคุณพ่อเองไหม เหมือนเป็นเพื่อนแบบเป็นพี่เป็นน้อง คุ้นเคย
กันนะเนาะรู้จักกันรุ่นพี่รุ่นน้องอย่างเงี้ยนะ ก็คือกินข้าวด้วยอยู่ด้วยกัน
แต่ก่อนก็กินเหล้าเหมือนกันก็กินเหล้าอยู่ด้วยกัน
พี่ แต่ส่วนมากเขาจะเรียก พี่พี่อย่างเงี้ย
แล้วเขาเขาคุ้นเคยสนิทสนมพูดคุยกันมากไหมคุณพ่อคะ
ที่น่าจะเป็นภาคหลังนี่นี่นี่น่า
ตั้งแต่ที่เน่งย้ายมาอยู่กับสำเริงนะ

คิดว่าเขาน่าจะคุยกันสนิทกันมากขึ้นเพราะเขาอยู่ใกล้กัน
แต่ว่าช่วงนั้นคือคุณพ่อไม่ได้อยู่แล้ว

บีค่ะหนูทราบไหมว่ากับคนชื่อเน่งเนี่ย
น้องสนิทสนมขนาดที่ทำให้เขาเข้าใจผิดได้หรือเปล่า

แล้วน้องเคยพูดถึงคนนี้ให้หนูได้ได้
ได้ยินบ้างไหมหรือเล่าถึงคนนี้บ้างไหมลูก
คือเล่าเรื่องที่ว่าข่มขืนอย่างเดียวนี่แหละค่ะ
ไม่ไม่ได้เล่าว่าเออคุยกับพี่คนนี้วันนั้น
ไปกับพี่คนนี้วันนี้ไม่ไม่มีแบบว่า
กิจกรรมใดที่จะสนิทสนมให้หนูได้รู้เลยใช่ไหม
เวลาเวลาทั่วไปเนี่ยเวลาน้อง
เวลาน้องรู้จักกับใครคุยกับใคร
น้องไปไหนมาไหนเล่าให้บีฟังไหมลูก
ก็ไม่ค่อยเล่าเท่าไหร่ค่ะที่ภาคใต้ไม่ค่อยเล่าเลย
อ๋อเหรอ คือทีนี้อะ คือย้อนกลับมาคือว่าทำไมถึงไปหาหนูที่พัทยาคือ
คาดว่าน่าจะหนีจากหาดใหญ่ที่คนที่ชื่อเหน่งจะแต่งงานด้วยอย่างนี้ใช่ไหมลูก
คนชื่อหนีเขาไม่มีครอบครัวไม่มีภรรยาไม่มีลูกใช่ไหมคะ
เขาก็เคยมีแต่เหมือนว่าเขาถูกทิ้ง
แต่เขาไม่ได้มีลูกอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้นะที่นั่นอะทีนี้ อีกสองคนซึ่งจริงก่อเหตุก่อนเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นพ่อลูกกัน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
เห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆเหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกับเน่งเลยเหมือนก็คือเห็นกันมาตั้งแต่เล็กๆอะ เรียกว่าน้องยังเดิน ต่อแต่ต่อแต่นี่หมอนก็ยังเห็น แล้วเลี้ยงมาคู่กับเบนซ์ด้วยผมก็ยังเลี้ยงเบนซ์เลย ก็เหมือนกัน
อ่าเบ้นนี่คือเบ้นนี่คือคนลูกใช่ไหม
ใช่อ่าพ่อชื่อชื่อหมอนอ่าคืออันนี้ก็เหมือนกับแทบจะเลี้ยงน้อง
คือลูกคุณพ่อเนี่ยมาคู่กับลูกชายเขาเลยใช่ไหมอ่าซึ่ง น้องเล่าว่ายังไงบ้างลูกบีจ๋า
ก็มีคนชื่อชื่อหมอนเมื่อก่อนตอนอยู่พัทยาก็มีโทรมาชักชวนน้องกลับไป ค่ะ อืม
แล้วคนที่ชื่อคนที่ชื่อเบ้นที่เป็นลูกชายของคนที่ชื่อหมอเนี่ย
ยังไงกับน้องไหมหมายถึงว่าโทรตาม อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
ชอบพอสนิทสนมอะไรกันไหมลูก น้องไม่ได้เล่านะ ไม่ทราบเลยค่ะ ค่ะ
ทีนี้ขอย้อนกลับขึ้นไปก่อนนะคะตกลงคนที่เป็นพ่อบุญธรรม
จริงแล้วพ่อบุญธรรมที่น้องเรียกว่าเป็นพ่อบุญธรรมเนี่ยคือสามีของคนที่ชื่อสำเริงเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นแม่บุญธรรมเนี่ยพ่อบุญธรรมคนนี้อายุน้อยกว่าคุณพ่อพ่อจริงอีกใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าเป็นไปตามที่เล่ามาทั้งหมด
คือผู้ที่ถูกกล่าวหาสี่คนเห็นน้องมาตั้งแต่เด็ก ใช่ครับ
คือเรียกว่าเลี้ยงเด็กคนนี้มาตั้งแต่ยังยังยังวิ่งไม่คล่องอะ ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้เรียนเข้าใจถูกไหมว่าคือน้องเนี่ยไว้ใจครอบครัวนี้เหมือนเป็นครอบครัวเขานั่นแหละ
เพราะเขาโตมากับที่นี่ เขาโตมากับที่นี่เลยใช่ไหม ใช่ เขาโตมาที่นี่
แล้วสามสี่คนที่ว่าก็คือคนที่เลี้ยงเขามาแต่เด็ก ก็คือก็เห็นเห็นกันมาตั้งแต่อยู่แต่ไหนแต่ไรก็คือเราทำงานอย่างนี้เป็นบ้านของเขาแล้วผมจะอยู่แบบว่าเป็นเป็นเป็นแคมป์
น้องเดินออกมาก็เห็นแล้วลูกผมสามคนสี่คนจะวิ่งเล่นอยู่นะวิ่งเล่นคู่กับลูกเขานี่แหละ อืม
ก็อยู่กันมาเป็นสิบปี ก็หลังจากถัดบ้านนี้ไปก็จะเป็นโรงเรียนนิดเดียวเองโรงเรียนแล้วก็เป็นวัดเดินไปเดินมาเงี้ยก็เห็นหน้ากันทุกวัน
คือบ้านที่ว่านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือครอบครัวของคนที่ชื่อสำเริงกับคนที่เป็นพ่อบุญธรรมที่ถูกกล่าวหาด้วยเนี่ยคือเหมือนก็เหมือนเป็นแคมป์คนงานใช่ไหมคะก็คืออยู่กับคนงานรับงานมาแล้วก็เหมือนก็อยู่กันอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณ พ่อคะครับ
ทีนี้ ขอไล่กลับไปที่คนชื่อน่ำก่อนคือถ้าตามข่าวเนี่ยคนนี้ตามข่าวนะทนายรณรงค์คือคนนี้คืบหน้าสุดใช่ไหมคะ คือมีการออกหมายจับ แต่ตามข่าวคือยังไม่ได้ตัว เขาหนีไหมเรียกว่าหนีไหม ครับ ครับ ครับ
ก็ตอนนี้หนีอยู่เพราะเป็น ผู้ต้องหาตามหมายจับอะ ไม่ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ไปต่างจังหวัดพอดีไปเยี่ยมไม่ไม่ไม่ใช่นะ คือเขาคือด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าไม่ได้เข้ามามอบตัวเนี่ย การประกันตัวมันก็เป็นเรื่องยากยิ่งที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งเนี่ยทำให้ตำรวจติดตามจับกุมตัวมาได้ยากอืมอืม

คนที่ว่านี้เนี่ยเวลาน้องเล่าให้บีฟังเนี่ยน้องเล่าทีเดียวเลย น้องโทรโทรเล่าให้หนูฟังหรือว่าแชทเล่าให้หนูฟังหรือไปเล่ากันที่พัทยาเหรอคะ ลูก ทีเดียวเลยค่ะ ก็ โทรด้วยเล่าด้วย ตอนตอนนั้นจังหวะที่น้องเล่าคือคือกลัวโกรธหรือน้องยังไงคะ อ่า ทั้งกลัวทั้งโกรธเลยค่ะ เขาบอกอยากหนีหนีไม่ได้กลัว อ่า เขาเล่าให้ฟังไหมว่ามีใครรู้เรื่องบ้างคะที่หาดใหญ่
มีมีเกินเกินมาบ้างว่า บอก แม่สำเริงแต่เขาไม่เชื่ออะไรประมาณเนี้ย คือน้องได้บอกคนที่ชื่อสำเริงซึ่งเป็นแม่บุญธรรมแล้ว แต่แม่บุญธรรมเขาไม่เชื่อ ใช่ไหมคะน้องบอกตั้งแต่แรกๆที่เกิดเหตุกับพ่อเลี้ยงเลยหรือเปล่าลูก ใช่ ใช่ ก็คือเหมือนเล่ารวมกันมาทั้งหมดสี่คนห้าคน มาแล้วแล้วแล้วที่น้องบอกว่าน้องบอกแม่เลี้ยงแล้วอะคือบอกตั้งแต่ครั้งแรกๆที่พ่อเลี้ยงทำเลยป่ะคะ แต่แม่ไม่แม่เขาไม่ได้เชื่อใช่ไหมแม่บุญธรรมเขาไม่ได้เชื่อ ใช่
ไปดูหมอดูอะไรอย่างงี้ก็ ก็เรื่องที่ว่า อ่าน้องหมอเนี่ยไปว่าอ่า คุณน้ำมาข่มขืนน้อง เขาหาว่าน้องกล่าวหา นี่เขาก็เลยไปดูหมอดูดวงกันเงี้ย ดูหมอเรื่องอะไร อ่า อ่า ขอเล่าสถานที่อยู่นิดนึง คือสถานที่อยู่เนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งใช่ไหมคุณพ่อ เอ๊ะหรือหรือบีเล่าก็ได้ลูกคือเป็นห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งแล้วอยู่กันยังไงคะ ครับ ก็จะมี
ครัวแล้วตรงกลางก็เป็นห้องโถง น้องจะกั้นผ้าห่มอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีคนงานผู้ชายผู้หญิงนอนรวมกัน เท่ากับว่าที่กั้นเป็นห้องมีเจ้าของหมดแล้ว คือมีเจ้าของมาแล้วห้องคุณยายคือคุณคุณแม่ของคุณสำเริงเขาใช่ไหม ใช่

ยายคือยายยายที่เขาเรียกตามศักดิ์กันอย่างนี้
ไม่เป็นไรก็จะมีห้องเจ้าของมีหมดแล้วใช่ไหมค

ในขณะที่คำว่า กั้นผ้าเนี่ยแปลว่าคือน้องกั้น
กั้นผ้าเพื่อให้ตัวเองเข้าไปอยู่เป็นห้องอย่างนี้ลูก
ใช่ค่ะคือกั้นเป็นสัดส่วนของตัวเอง

แต่ว่าในรอบนั้นก็จะเป็นคนงานคนอื่นเขาก็นอนกันใช่ไหม

น่าจะสี่ห้าคนก็มีผู้หญิงผู้ชายรวมกันไป

หนูรู้ไหมว่าตอนเกิดเหตุน้องพยายามส่งเสียงเรียกให้คนช่วยไหม

ก็ร้องค่ะเหมือนจะปิดปากหรือเปล่า

ไม่ค่ะอันนี้คือน้องพูดให้ฟัง
คุณพ่อเคยไปเห็นที่ที่น้องอยู่ไหมคะ?
ก็คุณพ่อเคยทำงานอยู่ที่นั่นมาตั้งสามสี่เดือน
แล้วที่ที่อยู่ที่ตั้งแต่คุณพ่ออยู่แล้วที่น้องไปอยู่ตอนที่คุณพ่อออกมาแล้วเนี่ยคือยังเหมือนเดิมไหม
แต่คิดว่าคงจะไม่เหมือนเดิมนะ
คือตอนที่คุณพ่อไปอยู่จะมีอยู่ห้องสามห้อง
คือคือเป็นห้องของคุณแม่สำเริงแล้วก็เป็นห้องของป้านี
แล้วก็จะเป็นห้องตอนแรกนี่เป็นห้องของคนงานผู้ชาย
แล้วก็ส่วนน้องเนี่ยจะนอนอยู่กับป้านีก่อนแต่มาภาคหลังนี่ผมไม่รู้ว่าเขาให้น้องไปนอนตรงไหน
แล้วคุณพ่อค่ะขออนุญาตถามนะคะ
อาจจะดูละลาบละล้วงเรื่องเหตุการณ์ไปหน่อยนะคะ

คือถ้ามันเป็นลักษณะของการกั้นผ้าจริงเนี่ยนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุแล้วถ้าฟังจากที่เล่ามาในข่าวเนี่ยนะคะ
คือว่าเกิดเหตุอยู่หลายครั้งในพื้นที่ที่เรียกว่าห้อง
ซึ่งจริงแล้วคือการกั้นผ้าอยู่ตรงโถงนะคะ มันมันไม่
มันไม่มีโอกาสที่จะส่งเสียงให้ใครช่วยได้จนแบบ
เข้ามาช่วยน้องจนไม่ต้องโดนขนาดนี้เลยเหรอ?

ผมคิดว่าถ้าคนที่จะไปทำเนี่ย
คือคนงานจะต้องไม่นอนอยู่ตรงตรงตรงนั้นคือคนงานจะต้องออกข้างนอก
น้องเล่าไหมลูกว่ามันเกิดเหตุจังหวะ
คนงานไปทำงานแล้วน้องหยุดอยู่บ้าน

กลางวันก็มีกลางคืนก็มีอะไรประมาณนี้
น้องโดนทำร้ายในลักษณะอื่นด้วยไหมคะ
อย่างเช่นถ้าจะนึกออกที่ทำให้ส่งเสียงไม่ได้อาจจะบีบคอ
ปิดปากขู่หรือยังไงไหมน้องบอกไหมลูก
คือโดนข่มขืนนี่เขาบอกบาง โดนปิดปากบ้างเสียงไม่มีบ้างอะไรประมาณเนี้ย

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคือที่ต้องถามในลักษณะแบบนี้
เพราะว่ากำลังจะบอกว่า คนที่ถูกออกหมายจับเนี่ย

พฤติกรรมเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ารักษณะรายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะ
แล้วก็ยังอยู่ในลักษณะของการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่

ไม่รู้มีการให้เงินให้ทองอะไรด้วยหรือเปล่านะ

สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะความคืบหน้าของกรณีสี่
ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะที่หาดใหญ่เนี่ยต้องคุยกับตำรวจปราบค้ามนุษย์นะคะ
เราจะคุยในสายกันกับรองผู้กำกับการสอบสวน
กองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะคะ
พันธุ์ตำรวจโทเผ่าภูมิสมหมายค่ะ
รองสวัสดีค่ะ ค่ะรองค่ะคือ สวัสดีครับ
คดีนี้ดิฉันเข้าใจถูกนะคะคือในส่วนในส่วนเหตุที่เกิดที่หาดใหญ่เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความตำรวจสพพื้นที่แล้ว
คือปคมเข้าไปแล้วก็คือเป็นงานปคมเลยถูกไหมคะ
ครับคือตอนนี้ทางกองคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
โดยกองกำกับการหกได้ทำการรับคำร้องทุกข์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็จะดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ค่ะซึ่งในส่วนนี้จนถึงตอนนี้ถ้าเอาตามข่าว
ดูเหมือนว่าจะมีหมายจับออกหมายเดียว
ก็คือคนที่เป็นพ่อเลี้ยงของเด็กตามข่าวอะค่ะ

รองคะ อ่าใช่ครับในระหว่างนี้ครับคือเราได้รวบรวมพยาน ออกหมายจับได้ไปแล้วหนึ่งหมายครับผม ค่ะ

หมายที่ออกเนี่ยเป็นหมายที่ออกในลักษณะที่ออกเพราะ
เรื่องกรณีถูกกล่าวหาว่าข่มขืน
หรือออกเพราะกรณีใช้แรงงานเด็กไปทำงานคะ
ออกสองกรณีครับผม
ทั้งใช้แรงงานเด็กแล้วก็ขืนทำชำเราเด็ก อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ตัวของคนที่ถูกกล่าวหาที่เป็นพ่อเลี้ยงเด็กเนี่ยนะคะ

คือเขาเขาแค่ไปทำงานเขาไปต่างจังหวัด
เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือเขาตั้งใจหนีคะ

อันนี้อันนี้ยังไม่ทราบข้อมูลในส่วนผม
แต่กำลังอยู่ในระหว่างติดตาม ที่มาสอบสวนครับผม
รองคะตอนนี้พอออกหมายคนนี้คนเดียวแล้ว
คนที่บ้านเขาย่อมรู้แล้วถูกไหมคะ
อย่างภรรยาหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย

อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอะไรในส่วนที่เราดำเนินการไปเนี่ย

หากครับ ลองมัน
มันมีคนที่ถูกกล่าวหาอีกในบ้าน
เนี่ยนะคะอีกสามคนที่ที่ถืออยู่ในใน
อาจจะเรียกว่าอยู่ในบ้านเดียวกันเลยก็ได้

ตอนนี้อยู่ในขั้นรวบรวมพยานหลักฐาน

คะ ใช่ครับเพราะอยู่ในระหว่างเพิ่มพยานว่ามีเกี่ยวกับใครแล้วก็จะออกหมายครับ ค่ะ รองสามคนที่
ว่านี้เนี่ยนะคะเอ่อ

หรือว่าไม่มีใครอยู่แล้วที่บ้านนั้นในสี่คนนี้

ได้ค่ะแต่ทีนี้ในส่วนของสามคนที่ว่านี้
ถ้านะคะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นในลักษณะการถูกกล่าวหาในข้อหาชำเลาเด็กใช่ไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการจ้างเด็กใช้แรงงาน

อ่าใช่ครับในส่วนก็คือเป็นกับเรื่องของการเดียวครับ อ่า
คนที่ถูกออกหมายจับคือคนที่เป็นพ่อบุญธรรมของเด็กเนี่ย
ตำรวจไม่จำเป็นต้องสอบเขาก่อนใช่ไหมคะ
คือสามารถที่จะออกหมายจับได้เลย

มี ฐานชัดเจน ส่วนส่วนที่ต้องชัดนะครับก็คือได้ยื่นฟ้องแล้วท่านออกหมายให้มาเรียบร้อยแล้ว ส่วนในส่วนที่ยังต้อง เติม ดำเนินการตามขั้น ตอน ค่ะ

คือรองแล้วสามคนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
พยานหลักฐานมันจะต้องเป็นอะไรอะคะ
คือสอบจากตัวเด็กผู้ถูกกระทำอย่างเดียวเลย
หรือว่าต้องรวบรวมอะไรต้องใช้เวลาอีกนานไหมคะ
ก็คือในสัปดาห์นี้น่าจะรู้ผลทั้งหมด อ๋อ เอ๋ท่านค่ะ
ถามเผื่อคือคนที่เป็นพ่อบุญธรรมเนี่ย
ที่บอกว่ายังไม่ได้ตัวเนี่ย เอาเอาจนถึงตอนนี้นะคะ
คือปคมก็ล่าไม่ยากใช่ไหมคะ
กำลังติดตามตัวอยู่ครับไม่ไม่นานต่อ ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะท่าน

ค่ะแล้วจริงสามารถที่จะ
คือเขาเขาติดต่อมาบ้างไหมคะ?
เช่นเดี๋ยวจะเข้ามามอบตัวเดี๋ยวจะเข้ามาให้ปากคำ
ลักษณะแบบนี้มีบ้างไหมคะในช่วงก่อนหน้านี้
ในส่วนยังรับ

สัญญาน่าจะตะกุตะกักหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับไปใหม่นะคะ
คือสามคนที่ว่านี้เนี่ย
ค่ะสามคนที่ว่านอกเหนือจากคนที่เป็นพ่อบุญธรรมแล้วเนี่ยนะคะ
คือสามคนที่ว่านี้เขาไม่
เขาไม่มีบ้านอยู่อำเภอใกล้
หรืออะไรยังไงที่จะต้องไปกลับไปกลับใช่ไหมคุณพ่อ
ก็คือเขาก็อยู่บ้านคุณแม่อยู่แล้ว
คือทั้งหมดสี่คนที่ถูกกล่าวหา
คืออยู่บ้านนี้เหมือนเป็นบ้านตัวเองอยู่แล้วใช่ไหม
ชั่วคราวคืออยู่เกาะกลุ่มกันมาตั้งนานแล้วใช่ไหม
เพราะจากที่คุณพ่อเล่าคือตั้งแต่น้องสามสี่ขวบ

ก็จะเกาะกลุ่มกันแบบนี้ถูกไหม
ก็มีบางคนก็คือไปแยกบ้านอยู่แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่า

อย่างเงี้ยคือว่าอีกคนนึงอยู่อีกบ้านนึง
แต่ว่าเวลานั่งก็โทรหาหากันแล้วก็มาหากันได้
คือไม่ใช่ลักษณะคนไม่ใช่ลักษณะคนทำงานที่แบบ
เสร็จงานนี้แล้วเดี๋ยวไปแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยโทรตามกันใหม่

อยู่มาด้วยกันเรื่อยเหมือนเป็นเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ทนายรณรงค์ฉันถามหน่อยในกรณีแบบลักษณะแบบนี้
เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับงานของปคม.

คือตามปกติแล้วปคมก็มีอำนาจในการตามจับ

ใช่ครับก็ถ้ามีหมายจับก็สามารถจับกลุ่มได้
และถ้าเป็นคดีที่ทางค้ามนุษย์เนี่ยดำเนินการเองค้า
นุษย์ก็สามารถที่จะส่งชุดสืบสวนไปจับกลุ่มมาได้อยู่แล้ว
คือเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นว่าปคมทำอะไรนะคะ
แต่ว่าคือเขาเฉพาะทางด้านนี้คือปราบปรามการค้ามนุษ
แต่ว่าจริงแล้วความสามารถในการติดตาม
คือทำคดีเหมือนตำรวจนั่นแหละแต่เฉพาะทางมาด้านนี้
คาดว่าตามยากไหมแบบนี้
ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ

เพราะว่าก็เอาใจช่วยทางค้ามนุษย์เหมือนกันครับ
เพราะว่า ขนาดขั้นตอนในการสอบปากคำเนี่ย

ใช่เดี๋ยวเราคุยกับท่านรองอีกครั้งนะคะ

สวัสดีครับ ค่ะเอ่อ
ขออภัยนะคะสัญญาเราตะกูตะกักนิดนึงค่ะ
รองคะในส่วนของการได้พยานหลักฐานเนี่ย
เกิดจากการสอบเด็กอย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ?

คนที่บ้านคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่แม่บุญธรรม
หรือว่าคนที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน

ในส่วนมันอาจจะเกี่ยวข้องกับ ในพื้นนะครับ
ท่านรองเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวฉันถามสรุปเลยก็แล้วกันว่า
คาดว่านะคะคาดว่าถ้าเป็นไปตามที่มีข่าวออกมา
คือสี่คนนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะ

แต่คาดว่าจะได้ตัวทั้งหมดสี่คนนี้เนี่ย
มาประมาณสักภายในสัปดาห์นี้
หรือว่าจะบวกจากนี้ไปอีกประมาณกี่วันคะ
ระยะเวลาที่แน่
ไม่สามารถตอบได้ครับแต่ได้ว่าทางสตมเราทำงานที่ครับ
แล้วก็จะที่ว่าจะ อืมได้
ท่านรองค่ะเดี๋ยวขอรบกวนท่านเท่านี้ก่อนนะคะ
ขอบพระคุณท่านมากสำหรับข้อมูลนะคะ

งั้นเดี๋ยวพักกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือมันยังมีพฤติกรรมอีกหลายอย่างจริงแล้วถ้า
ถ้าฟังมันก็เป็นประโยชน์กับเด็กที่กำลังโต
แล้วก็อยู่ในภาวะที่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเสี่ยงนะ
เพราะเมื่อกี้ที่เราย้ำกันคือว่า
นี่คือคนที่เห็นน้องมาตั้งแต่สามสี่ขวบทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
แล้วพื้นที่ก็ไม่น่าจะเกิดเหตุได้ซ้ำซากขนาดนี้
เพราะว่าไม่ใช่พื้นที่ปิด ไม่ได้เปลี่ยว
ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้มีประตูไม่ได้มีกำแพงอะไรทั้งสิ้น
คือเกิดตรงโถงกลางบ้านซึ่งอยู่รวมกัน
เชียนเข้าใจถูกใช่ไหมคุณพ่อสักครู่ค่ะ

ทนายรณรงค์จริงตอนนี้ในแง่ของคนรับคดีเนี่ยนะคะ

กังวลอะไรไหมดูดูไม่น่ากังวลหรือกังวล
คือคดีนี้มันเป็นคดีทางเพศที่เด็กเขายืนยันว่าเขาถูกกระทำ
พอเป็นเด็กถ้าเวลาต้องขึ้นสู่กระบวนการศาล

คือเด็กมันชี้เนี่ยยังไงก็โดนนะครับ
แต่ว่าจะโดนกี่ครั้งกี่กรรมเท่านั้นเอง

คุณผู้ชมว่าการสอบเอาหลักฐานเรื่องราวต่างจากน้อง

จริงโดยทั่วไปแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายเลยสักคดี
คือคดีคดีเด็กต้องอธิบายให้ฟังว่าเวลา
ขนาดเวลาเบิกความในศาลเนี่ยก็ยังใช้เวลาถึงมืด

ช้เวลาเยอะกว่าผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่เนี่ยอยากถามอะไรถามเลย
แต่เด็กเนี่ยจะต้องดูว่าเด็กเครียดไม่เครียด
ถ้าเด็กมีอาการเครียดหรือกดดันก็ต้องหยุดก่อน
แล้วจะถามตรงก็ไม่ได้

อย่างของที่ประเวทที่ไปสอบกันของตำรวจ

คือต่อให้ไม่ใช่เด็กเนี่ยมันก็เป็นที่กังวลอยู่แล้ว
ว่าผู้ถูกกระทำเหมือนถูกกระทำซ้ำเมื่อต้องตอบคำถาม

เด็กจะอธิบายรายละเอียดได้ไม่เยอะ
มันจะต้องค่อยคุยกับเขาให้เขาไม่เครียด
ซึ่งบีค่ะหนูเท่าที่ดูแล้ว
ตั้งแต่น้องแบบเล่าให้ฟังแล้วก็พอพอหนีแล้ว
มาเกิดเหตุที่ประเวทในกรุงเทพอีกเนี่ย
น้องเครียดไหมบุคลิกน้องเปลี่ยนไปไหม

ก็มีอารมณ์ร้อนก้าวร้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหรอค่ะคือเป็นเป็นโดยทั่วไปหรือเป็นเฉพาะเวลา
ที่เราถามเรื่องที่เขาถูกกระทำลูก
เป็นเฉพาะเวลาที่เราถามอย่างนี้ค่ะ
เวลาคุยใช่ไหม แม้กระทั่งกับบีซึ่งสนิทกันนะนะ ใช่ค่ะ

อืมมัน เขาใช้คำอะไรมันกระอักกระอ่วนเนอะ
มันใครจะมาอยาก
เคส ที่ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงและถูกกระทำเนี่ย เออ
ทุกคนจะมีอาการแบบนี้คือมีความโกรธ
คือเป็นสภาวะซึมเศร้าอย่างหนึ่งที่ต้องทำการรักษา

กับบีมากกว่าใช่ไหมบีน่าจะเป็นคนที่เขาเล่าเยอะสุดแล้วใช่ไหมคะ

สอบแล้ว หนูหนูเจอสอบหลายชั่วโมงไหมลูกตัวหนู นะ ใช่
หลายใช่ไหมอืมคุณพ่อค่ะทีนี้ถ้าเราจำได้ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยนะ
แต่ว่าตอนนั้นข่าวน้ำหนักมันไปอยู่ทางที่กรณีที่เกิดที่ประเวทเนี่ยนะคะ
ตอนที่เป็นข่าวเนี่ยพอหลังจากเป็นข่าวเสร็จแล้วใครโทรมาเคลียร์บ้าง
ก็ชื่อพี่แพทย์ เป็น
เหมือนกับเป็นพ่อเลี้ยงของเบ้นเขาโทรมาหาผม
เป็นเป็นพ่อเลี้ยงของหลานของสำเริงครับอ่า
เขาโทรมาว่า อ่าทางหนูบอกอันนี้พี่เองนะบอกครับ ว่าไงพี่
จะช่วยน้องมันยังไงดีอะบอกเพราะว่าน้องมันยังเล็กไป
บอกพี่ ผมว่าทางที่ดีนะ พี่พาน้องเข้ามอบตัวเถอะ
ผมก็พูดแบบนี้ผมก็เลยว่าเหมือนกับว่าผมก็ไม่อยากจะคุย
ผมเลยว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอะ
ผมจะลองโทรคุยกับ ทางทนายผมให้แต่ว่าผมก็ไม่ได้โทร อืมอืมคนที่
คนที่โทรมาเพื่อเคลียร์ให้เนี่ยเขาห่วงห่วงหนึ่งในสี่ที่อายุน้อยที่สุดใช่ไหมคะ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้เด็กคนนั้นได้เท่าไหร่คะ
เบนซ์ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละครับประมาณเนี้ย
ถ้าเขามองเขาก็ถือว่าวัยรุ่นมากนะคะยังเด็กมากที่จะโดนคดีแบบนี้ใช่ไหม

แล้วเขาเคลียร์ให้กับพ่อของเด็กที่ชื่อเบ้นด้วยป่ะคนที่ชื่อหมอนอะ
ไม่ครับไม่เขาพูดถึงแต่เบนซ์คนเดียวแล้ว
ทางพี่แพทย์เขาบอกว่าเบ้นมันยอมรับว่ามันทำจริง คือพี่แพทย์เขาเป็นคนพูดเองว่าเขาก็พูดว่าเบ้นน่ะยอมยอมรับว่าทำจริงแล้วก็บอกว่า พี่ไม่คือว่าไม่มีโอกาสที่จะ
มาหาผมเหมือนกับว่าจะพามาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาเขาคนเด็กที่ชื่อเบนเนี่ยไปคุยกับพ่อพ่อเลี้ยงเขาเนี่ย
หลังจากที่หลังจากที่มันมีข่าวแล้วใช่ไหมว่า
ว่าเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหา

แล้วมีคนที่ชื่อสำเริงเนี่ยโทรหาคุณพ่อไหม ไม่
ไม่ครับมีคนชื่อแพทย์คนเดียว
จริงสามสี่คนที่ว่านี้ก็คืออย่างที่คุณพ่อบอก
คือรู้จักกัน นานแล้ว ครับ

คือเขาโทรมาหลังจากที่ไปทำแผนตั้มที่ประเวศ
พอเขาเห็นภาพจากสื่อว่าตั้มมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็เลยพยายามจะขอเคลียร์ว่าไม่เอาเรื่องเขาได้ไหม
ซึ่งมันไม่ได้ไง

ต่อให้คุณเอาเงินมาวางต่อหน้าผม

ผมขอความยุติธรรมกับสิ่งที่พวกคุณทำกับลูกผม

โทรมาบอกที่ว่าเออแม่เลี้ยงไม่ได้นะทำอย่างนี้
ผมเนี่ยรอลูกผมกลับมาทุกเมื่อเชื่อวัน

ผมผมจะไม่เอาลูกผมไปแจ้งความ

แต่ผมไม่ต้องการเงินถึงผมจะเป็นคนจน

เพราะมันมีประเด็นที่คุณพ่อเคยเล่าในข่าวใช่ไหม
ว่าคุณพ่อเคยคุยกับคนที่ชื่อตั้มใช่ไหม
ว่าอาจจะเคลียร์กันเงินเท่าไหร่ใช่ไหมมันมีประเด็นนี้ใช่ไหม

ซึ่งคุณพ่อบอกว่าคือก็ลองหยั่งเชิงไปอย่างนั้น

คือผมต้องการที่ว่าให้ติดคุกอย่างเดียว

ถ้าจบคุณก็ต้องไปทำกับคนอื่นอีก
อืมอืม เพราะฉะนั้นผมปล่อยคุณไว้ไม่ได้

กับเด็กผู้หญิงคนไหนยังไงมาก่อนไหม
ตอนนี้ไม่มีนะไม่แล้วก็ไม่รู้เลย
ก็เพิ่งจะมารู้เนี่ยที่ว่าเนี่ยที่ว่าหลานบอกให้ฟัง

ให้ให้น้องไปอยู่ที่นั่นเนี่ยนะคะ

ทีนี้แต่พ่อก็รู้ว่าไป

มีเอกใจหรือว่ามีกังวลใจไหม

พ่อคิดว่ามันคงจะไม่เกิดเรื่องอะไรอย่างนี้

ลูกสาวเราและที่นั่นมีผู้ชายหลายคน
คือมีแวบกังวลไหมตอนก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็ไม่นะเพราะว่าคุณแม่แกจะเป็นคนเด็ดขาดมาก

คือเขาจะบอกลูกน้องเขาทุกคนว่าห้ามยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเขาเป็นคนที่เด็ดขาด
คิดว่าน่าจะดูแลกันได้อยู่แล้วใช่ไหม

เพราะจริงคนที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมน้องเนี่ยก็มีลูก

มีลูกสองคนก็น้องน้องใหม่ผู้หญิง
แล้วก็คนเล็กก็ผู้ผู้หญิงชื่อน้องรีวิว

ครับตัวน้อง
ตัวน้องใหม่นี่เขามีครอบครัวไปแล้ว
ก็เหลือแต่คนเล็กแต่คนคนเล็กเนี่ยก็คือก็คือผู้หญิงนะ

เขาก็มีลูกผู้หญิงเนาะ อืม
ค่ะ หนูได้ติดต่อน้องบ้างไหม

ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุพมเอาไปเลย

ใช่ไหมคะน้องติดต่อกับบีได้บ้างไหมคะ
ก็มีโทรเมื่อเช้าเขายังมาให้คุยยัง

เป็นคนถือโทรศัพท์ให้ใช่ไหมเจ้าหน้าที่นั่นแหละ

เขาบอกยังติดต่อไม่ได้ยังไม่ให้คุยตอนนี้

หนูโทรไปหาน้องหลายครั้งหรือยังลูกตั้งแต่น้องเข้าไปอยู่
ตั้งแต่เมื่อวานเย็นวันนี้
แล้วเท่าที่เรารู้จักนิสัยน้องนี่น้องน่าจะน้องน่าจะ โอเคไหม
ไม่ได้ติดต่อกับใครเลยแล้วเข้าไปอยู่

แกจะเครียดกลัวแกจะน้อยใจอย่างนี้
กลัวว่าจะน้อยใจว่าอะไรลูกไม่มีใครติดต่ออย่างนี้หรอ ใช่ค่ะ

เขาให้ญาติเยี่ยมหรือติดต่อได้บ้างไหมคะทนายเอก
ก็แล้วแต่ว่าสภาพจิตใจเด็กเป็นยังไง
คือเขาต้องการจะเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจเด็ก
เห็นว่าเดี๋ยวจะให้เรียนหนังสือต่อด้วย

คือจริงมันมีวิธีปฏิบัติของเขานั่นแหละใช่ไหมคะ
เพียงแต่ว่าที่เราห่วงคือว่าเขาไม่ได้คุยกับใครที่เขาคุ้นเคยเลย

อย่างที่เราบอกคือเขาเลือกที่จะคุยกับหนูมากกว่าคุยกับพ่อเขาเองอีก

อาจจะสนิทกันแล้วก็อายุไม่ห่างกันมาก อืม
เท่าที่หนูสังเกตน้องนะลูก
ตั้งแต่หนูรู้เรื่องที่หาดใหญ่
แล้วก็ดันน้องมาเจอเหตุที่ประเวทอีกเนี่ย
หนูว่า ถ้าสมมุติเวลามันผ่านไปสักระยะน้องจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
อาจจะไม่หงุดหงิดแล้วไม่ฉุนเฉียวแล้วไม่โมโหง่ายแล้วไหม

เก็บส่วนมากจะอยู่กับหนูพักหลังมานี่จะอยู่กับหนูน้อยกว่า

นิสัยแบบชอบพูดชอบคุยอยู่แล้ว

เพิ่งแบบเพิ่งแบบโตเนอะก็ช่างพูดช่างคุย

ค่ะ
เห็นน้องร้องไห้หรือว่า
เวลาเล่ากับหนูน้องร้องไห้ออกมาไหมระบายออกมาไหม
เหมือนทำหน้าเฉยอะไรอย่างนี้
ยคือเหมือนเขาเก็บไว้ข้างใน
เก็บไว้เฉยไม่อยากให้เราเห็นน้ำตา

อะไรที่เรารู้สึกว่าน้องกำลังรู้สึกเครียดมาก
น้องเสียใจมากหรือน้องพูดถึงใครยังไงบ้างไหมคะ
ก็จะมีหน้าซึมทำแบบ
จากยิ้มแย้มหัวเราะจะไม่มีจะตีหน้าเศร้าอย่างนี้

หมายถึงว่าคือเขาจะคือจะเป็นคนเก็บใช่ไหมใช่ไม่

ไม่ระบายใช่ไหม เพราะบางคนเลือกที่จะระบายนะคะใช่ไหมคะบางคนเลือกที่จะระบายแบบปล่อยโฮแบบ หมดเลยอะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวส่วนของคดีคือจริงๆแล้วคดีเนี่ยไม่ต้องห่วง ใช่ค่ะ ใช่
เพราะว่าประเวศนะคะก็ทำหน้าที่แล้ว ในขณะที่ปคมจะเป็นเป็นเจ้าภาพใหญ่สำหรับที่หาดใหญ่นะคะแล้วจริงๆน่าจะรวบเข้า
ไปแล้วมั้ง ว่า ไม่รู้เหมือนกันฮะ

เข้าไปด้วยไหม อ่า คาดว่า ยังไม่เห็นมีคำสั่งอะไรออกมา
สุดท้ายแล้วคาดว่าเท่าที่คุณพ่อรู้จัก

ถ้าไม่เจอที่หาดใหญ่ ไปตามที่ไหนได้บ้าง
ถ้าไม่เจอที่หาดใหญ่ ก็ที่อยู่จังหวัดนนท์
ก็คือที่อำเภอบางใหญ่อยู่ในซอยวัดอินหรือวัดเสาตรงหิน
ถ้าไม่เจอที่นี่ก็สุดท้ายก็คือบ้านของน่ำที่อยู่พิศนุโลก
อ่าลืมอำเภอ ครับ อืมไม่เป็นไร ตำรวจคงตามไม่น่ายากอะ ใช่ไหมคะเดี๋ยวว่ากันต่อแต่คิดว่า ครับ ครับ
น่าจะสะดุดแล้วนะคะยังไงขอบคุณมากวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังแล้วก็
ไม่น่าจะเป็นอะไรกระทรวงการพัฒนาสังคมดูแลให้อยู่ แ ต่คงอยากจะได้คุยกับน้องเนาะ เขาจะได้คุยกับคน คุ้นเคย นะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะคะขอบคุณบีแล้วก็ขอบคุณทนายเอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้มีการถ่าย ครับ ครับก็ก็ก็อยากเจอลูก ครับ ครับสวัสดีครับ

ได้เลยเรากลับมาพบกันวันพุธนะคะสวัสดีค่ะ